โอ้โหสวยงามมากเลยพอเปิดให้มาเที่ยวแล้วแหมเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ช่วงของหน้าฝนแหล่งท่องเที่ยวหลายที่นะคะก็มีความอุดมสมบูรณ์ชุ่มฉ่ำ
เพราะว่าได้รับน้ำฝนกันอย่างทั่วถึงค่ะ
แต่ว่าวันนี้พื้นที่ไหนบ้างจะได้รับบ้างก็ต้องมาตรวจสอบกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
พื้นที่ที่ปกคลุมไปด้วยสีเขียวส่วนใหญ่แล้วจะอยู่บริเวณทางตะวันตกของประเทศ
นั่นก็คือแถบภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะจะได้รับอิทธิพลมาจากยอมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลจุดนี้นะคะ
ดึงความชื้นเข้าไปค่ะก็เลยทำให้ลมบริเวณมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี้นะคะ
มีกำลังแรงมากขึ้นส่งผลให้บริเวณแถบตะวันตกของประเทศนั้นมีฝน
ขณะที่ตอนบนมียอมแอลอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คือจะมีฝนแบบนี้ตลอดทั้งสัปดาห์โดยเฉพาะเน้นหนักกันหน่อยแล้วกัน
คือแถบภาคใต้ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือ
ซึ่งทั้งสามจุดที่กล่าวมานี้ถือว่าเป็นด้านรับลมนะคะ
พื้นที่ไหนจังหวัดใดเวลาใดล่ะลองมาไล่เลี่ยงกันดูนะคะ
ช่วงเช้าเช้าแบบนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ
สักประมาณราวสิบโมงเที่ยงนี้นะคะฝนจะเริ่มปกคลุมบริเวณตอนกลาง
แล้วก็ทางด้านตะวันตกของประเทศจะมากหน่อยก็คือช่วงของบ่ายและค่ำ
บางทีมีดึกด้วยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่า
บริเวณภาคใต้แถบฝั่งตะวันตกนี่นะคะหรือว่าอันดามันจะชุ่มฉ่ำเลยนะคะ
แล้วก็กระจายขึ้นไปทางตอนเหนืออีสานก็จะตกเบาบางหน่อย
ส่งผลทำให้สิ่งที่ตามมาก็คือคลื่นนั่นเองค่ะคลื่นจะสูงหนึ่งถึงสามเมตร
เฉพาะห่างฝั่งสีน้ำเงินเข้มเนี่ยนะคะก็จะมีคลื่นสูงมากถึงสามเมตร
เพราะฉะนั้นชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ
การรายภาคกันหน่อยค่ะวันนี้ค่ะภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตอนมาก
ส่วนมากแถบด้านตะวันตกของภาคนะคะส่วนภาคอีสานเช่นกันค่ะ
วันนี้มีฝนตกร้อยละสามสิบของพื้นที่ไล่มาตั้งแต่อีสานบนถึงอีสานล่าง
แต่ว่าน้อยเบาบางบางทีมาแค่ครึ้มนะคะถ้าหากว่าตกลงมาอย่าลืมสำรองน้ำเอาไว้ใช้ด้วย
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะชุ่มฉ่ำกันหน่อยนะคะ
แถบจังหวัดที่ติดกับทะเลรวมถึงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
ฝั่งอันดามันจะมีโอกาสเกิดฝนมากกว่าด้วยนะคะแล้วก็เน้นหนักแถบภาค
ใต้ตอนล่างนับตั้งแต่ระนองลงไปค่ะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เป็นการคาดการณ์โดยประมาณและโดยเฉลี่ยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ
ก็จะมีโอกาสตกในพื้นที่ที่มีต้นไม้หรือว่าใกล้กับแม่น้ำแหล่งน้ำต่างด้วยนะคะ
ก็เตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่อาจจะแปรปรวนได้ตลอดเวลาค่ะ
สำหรับใครไปท่องเที่ยวก็อย่าลืมนะคะ
ระยะห่างดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อย่างที่อุทยานแห่งชาติแม่วัดจังหวัดลำปางตรงนี้เนี่ยก็จะมีผีเสื้อ
มันออกมาหากินหลังฝนตกสวยงามมากเลยนะคะ
แล้วก็บรรยากาศธรรมชาติดีแบบนี้ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้
ดิฉันขออนุญาตไปดูแย้ผีเสื้อก่อนนะคะดูสิคะ